และหลังจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ตัดสินใจที่จะใช้มาตรา แปดสิบหก วงเล็บ สี่
ตามพระราชบัญญัติอุดมศึกษาเอกชน
เพื่อจะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งของทั้งสองฝ่าย
หลังจากที่พูดคุยไก่เกลี่ยกันไม่ได้

จากทั้งสภามหาวิทยาลัยทั้งสองฝ่าย
ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นเรื่องนี้นะคะ
ท่านแรกเราจะพูดคุยกับคุณวิทยาเจริญศรี
ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารทรัพยากรบุคคล
มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญตอนนี้อยู่ในสายกับเราค่ะ

อย่างเรื่องของการที่จะใช้มาตรา แปดสิบหก วงเล็บ สี่ เข้ามา

คุณวิทยาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงบ้างคะ

วิธีอื่นเนี่ยเราพยายามปรองดองกันมานานแล้ว
แต่ทางนู้นเขาก็ไม่ยอมสักทีสร้างความวุ่นวาย
จนกระทั่งอาจารย์เจ้าหน้าที่นักศึกษาเกิดความประวัติท่านพึงกันเป็นแถวนะครับ
ซึ่งมันเป็นอย่างนี้มาร่วมปีแล้วครับจนทั้งปีนี้
แต่ท่านท่านรัฐมนตรีตัดสินใจใช้มแปดสิบหกวงเล็บสี่เนี่ย

ค่ะ อย่างคณะทำงานที่ตั้งขึ้นมาเพื่อบริหารจัดการใหม่เนี่ยนะ
ทางความเห็นของคุณฝั่งของคุณวิทยาเนี่ยมองว่าจะตั้งมาจากคนนอกหรือว่ายังไงนะคะ
ผมคิดว่าทางกระทรวงคงจะมีวิจารณญาณที่เหมาะสม
ตั้งคนที่เหมาะสมนะครับเข้ามาช่วยเราบริหาร
เพื่อพัฒนามหาวิทยาลัยของเราและช่วยแก้ปัญหาครับ
ซึ่งทางบุคลากรของเราทุกคนยินดีพร้อมให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ครับ
การพัฒนาของมหาลัยเรามานานแล้วครับ
เพราะฉะนั้นก็คือไม่รังเกียจถ้าหากว่า
ทางกระทรวงจะใช้คนในหรือว่าจะใช้บุคคลนอก
เข้ามาแล้วแต่วิจารณญาณนะคะ ค่ะ
ในกรณีที่ถ้าทางกระทรวงตั้งบุคคลที่เหมาะสมมา
เราก็ยินดีร่วมมือที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหา
เพื่อประโยชน์ของการศึกษาของนักศึกษาของเรานะครับ ค่ะ
ทีนี้เมื่อมีการตั้งตัวแทนขึ้นมาในการดำเนินการบริหารงานต่อ
แต่ถ้าหากว่าทางฝั่งอีกฝั่งนึงเนี่ยเขาไม่ยินยอมเนี่ยนะคะมันจะเกิดปัญหาอีกไหมคะ
เขาไม่มีสิทธิ์ไม่ยินยอมครับเพราะเขาไม่ใช่เจ้าของครับ
เป็นบุคคลภายนอกที่มากล่าวอ้างว่ามีสิทธิ
ผมไม่ทราบว่าเขาจะใช้สิทธิ์อะไรนะครับ
เพราะว่าเจ้าของก็ย่อมเป็นเจ้าของมีสิทธิ์เสมอครับผม
ค่ะ ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งก็เสนอแบบนี้ค่ะ
คุณวิทยาบอกว่าต้องการให้มีการจัดตั้งกรรมการสภามหาวิทยาลัยใหม่
เข้าไปฝ่ายละห้าคนและให้มาจากกระทรวงศึกษาธิการ
อีกสามคนรวมเป็นสิบสามคนตรงนี้คุณวิทยามีความเห็นยังไงบ้างอะคะ
ผมคิดว่าสิทธิในการตั้งกรรมการสภาเนี่ย
ควรเป็นสิทธิของเจ้าของนะครับ

คนอื่นที่ไม่มีการลงทุนไม่เกี่ยวไม่ควรที่จะนำเสนอนะครับ
เพราะเจ้าของจะพิจารณาอย่างเหมาะสมแล้วว่า
ใครเป็นผู้ที่เหมาะสมที่จะมาช่วยพัฒนามหาลัย

นั่นหมายความว่าคุณวิทยาก็เห็นด้วยกับมูลนิธิเซนคาเบรียลถูกไหมคะ?

ค่ะ เรื่องของความเชื่อมั่นของมหาวิทยาลัยล่ะคะ
ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนี่มันยืดเยื้อยาวนานนะคะ
อาจจะทำให้ผู้ปกครองที่จะส่งบุตรหลานเข้าเรียนเนี่ย
เกิดความไม่มั่นใจหรือมีความกังวลต่อเรื่องนี้

ครับผมก็คิดว่าขอเรียนท่านผู้ปกครองทั้งหลายนะครับ
ไม่ต้องขาดความเชื่อมั่นในของเอแบคเรานะครับ
เราพยายามที่จะพัฒนาคุณภาพนักศึกษา

กับครอบครัวและกับประเทศชาติครับตรงนี้ครับ

แล้วนอกจากเรื่องของการดำเนินการที่กระทรวงศึกษาธิการจะเข้ามา

ทางฝ่ายของคุณวิทยาจะดำเนินการอะไรนอกเหนือจากนี้อีกไหมคะ
เราก็รอนโยบายจากคนที่กระทรวงส่งเข้ามา
เราจะประสานงานให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ครับ
ค่ะ เรื่องของความขัดแย้งของบุคลากรภายในเองล่ะ
ถ้าต่อไปในการบริหารงานข้างหน้า
มันจะเกิดปัญหากระทบตามมาไหมคะ?

เพราะว่าไม่มีผู้ก่อการที่หวังประโยชน์หรือไม่หวังประโยชน์ไม่ทราบ
แต่ว่าผู้ก่อการนั้นไม่มีสิทธินะครับ

ก็เชื่อว่าจะสามารถดำเนินการได้โดยที่ราบรื่นดีนะคะ
ครับผมผมเชื่อมั่นว่าอย่างนั้นครับ

สำหรับการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ตัดสินใจใช้มาตรา แปดสิบหก วงเล็บ สี่ แล้วก็วรรคสอง
ในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยอสสัมชัญ
อีกฝ่ายหนึ่งเขาบอกว่าการใช้คำสั่งนี้นั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย

ซึ่งผ่านผ่านการพิจารณาอย่างรอบครอบแล้วครับ
ซึ่งตอนนี้เป็นพระราชบัญญัติสถาบันอุดมศึกษาเอกชน
ใช้กับมหาลัยเอกชนทั่วทุกแห่งในประเทศไทย
แล้วจะผิดกฎหมายได้ยังไงครับเมื่อบรรยัติผิดกฎหมายแล้วครับ

หลังจากนี้ทางมูลนิธิเซ็นคาเบียนจะมีการประชุมหารือกันไหมคะ
หรือว่าต้องรอทางด้านของกระทรวงศึกษาธิการดำเนินการก่อนคะ?
ก็คงต้องต้องรอทางด้านกระทรวงศึกษาธิการดำเนินการ
ว่าท่านจะทำยังไงแล้วเราจะได้ประสานไปครับ
ทีนี้มีมีรายงานข่าวมานะคะ
ว่าทางมูลนิธิเองไม่รับข้อเสนออื่น
จากการจัดตั้งคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยใหม่ทั้งหมด
ตรงนี้ข้อที่จริงเป็นยังไงคะ?
ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับที่ผมทราบก็คือทางที่ท่านนายกสภา
ได้ออกแถลงการไปว่าก็ขอให้กรรมการสภาทุกคน

เพื่อที่ทางเจ้าของเขาจะได้จัดสร้างคนที่เหมาะสม
และหวังดีต่อมหาวิทยาลัยอย่างแท้จริง
มาช่วยกันบริหารช่วยกันพัฒนามหาวิทยาลัยนะครับ
แต่เมื่อทางนู้นเขาไม่ยอมรับ
ก็คงต้องเพิ่มทางกระทรวงศึกษาธิการให้มแปดสิบหก
เพื่อแก้ปัญหานะครับ ค่ะค่ะเอาละค่ะ

อำนวยการสำนักงานบริหารทรัพยากรบุคคล
ของมหาวิทยาลัยอสัมชันนะคะ
ก็ดูท่าทีแล้วค่อนข้างที่จะยินดีกับเรื่องที่
ทางกระทรวงศึกษาธิการจะใช้มาตรา แปดสิบหก วงเล็บ สี่
เข้ามาดำเนินการจัดการแล้วก็กำลังรอดูอยู่ว่า
คณะกรรมการบริหารที่ได้ตั้งขึ้นมา
นั้นจะมาจากคนนอกหรือว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง
ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของกระทรวงด้วยนะคะ